เปลี่ยนอารมณ์มาดูเรื่องของเกษตรทำเงินกันบ้างดีกว่าค่ะ
ไปรู้จักกับเกษตรกรที่สร้างรายได้จากมูลไส้เดือน
เขาบอกเทคนิคด้วยทำอย่างไรถึงสร้างรายได้ดีแบบนี้
ติดตามกันเลยในช่วงของเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เกษตรกรเดินตามฝันหลังเกษียณอายุราชการสร้างรายได้เดือนละหลายหมื่นบาทจากปุ๋ยมูลไส้เดือน
แล้วเพราะอะไรปุ๋ยมูลไส้เดือนถึงเป็นที่ต้องการของเกษตรกรในการปลูกพืชผักล่ะครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่ฟาร์มไส้เดือนบุญรักฟาร์ม บ้านทุ่งกระโดน หมู่เก้า ตำบลศรีมุม อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
เจ้าของฟาร์มก็คือพี่บุญรักษ์ครองมิ่งอายุหกสิบสี่ปีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน
มูลไส้เดือนที่นี่แทบจะผลิตไม่ทันแล้วครับเพราะจำนวนสั่งซื้อมีเพิ่มมากขึ้น
ดินเนี่ยมันจะต้องไม่แน่น ดินจะต้องโปร่ง มูลไส้เดือนนี่ก็ตัวหนึ่ง
มีธาตุอาหารสูงแบบนี้ทางฟาร์มเขามีวิธีการเลี้ยงแบบนี้ครับ
เริ่มจากการนำมูลวัวนมมาหมักกับน้ำประมาณหนึ่งอาทิตย์
แล้วนำมาผึงแดดให้พอหมาดก่อนจะนำมาเลี้ยงไส้เดือน
ไม่ว่าพื้นที่จะเล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็เลี้ยงได้
เพราะเลี้ยงได้ทั้งบนพื้นลาดด้วยซีเมน
หรือจะเลี้ยงใส่กระมังวางบนชั้นก็ได้ครับ
ภายในประมาณสิบห้าวันก็เก็บมูลไส้เดือนขายได้แล้วครับ
มีรายได้จากการขายมูลไส้เดือนและตัวไส้เดือนเนี่ย

จากมูลไส้เดือนที่นี่ยังผลิตน้ำหมักมูลไส้เดือน
ที่ใช้สำหรับผสมน้ำรสต้นไม้ที่มีสรรพคุณในการไล่ศัตรูพืชด้วยครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
รวยแบบนี้นั่งนับเงินสบายเลย ใช่แล้วค่ะ
ช่วงนี้จริงแล้วเกษตรทำเงินมันมีไอเดียต่าง

ถ้าเกิดสนใจอะไรแบบนี้ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม